มีรูปแต่งงานว่ะขึ้นมา คือเขาบอกว่าหญิงอะไม่ได้

กล่าวไม่ได้เป็นความจริงนะภาพที่เห็นหญิงเข้าพิธีสมรสอะเป็นเพียงการโปรโมทการท่องเที่ยวมาเลเซียเมื่อสี่ปีก่อนคุณผู้ชม
โดยงานนี้ค่ะมีดาราจากสิบประเทศมาร่วมงานนะคะ
และหญิงค่ะก็ได้รับเชิญให้เป็นตัวแทนจากไทย
ส่วนชายหนุ่มที่เห็นคือน้องเทมเมธีหรือว่าเทม เอ เอฟ นั่นเองค่ะ
ไม่ใช่แฟนเธออย่างแน่นอนนะคะเธอบอกว่าอย่างนั้น

ก็จะตีความไปว่าเธอน่ะแต่งงานแล้ว
แต่จริงไม่ใช่นะคะเธอขอเคลียร์ตรงนี้เลย

แล้วก็กับคุณเจชนะทิพย์คุณผู้ชมค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
ฝากเจเองนะคะหลังจากที่มีข่าวการนำเสนอข่าวไปนะ
ทวิตเตอร์นี่ก็เดือดมากเลยในทำนองตีติงด้วยนะ
ไม่พอใจที่มีคนมาโยงข่าวแล้วว่าพ่อแม่
ซึ่งล่าสุดค่ะคุณแม่เพิ่งบินไปเยี่ยมเจที่ซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นมาหมาดเลยนะ
แล้วก็แหล่งข่าวก็ยืนยันด้วยค่ะว่าเจนั้นโสด
แล้วก็ขอมุ่งมั่นกับการค้าแข้งที่ญี่ปุ่นก่อนนะคะ
จริงแล้วเนี่ยนะก็ต้องบอกว่านี่เขาเป็นคนไทย
เวลาไปอยู่ต่างแดนคนไทยมาเจอกัน

มันก็เป็นธรรมดาไหมคุณที่เขาจะคุยกันพบปะไปทานข้าวไปอะไรกัน
คนมีชื่อเสียงด้วยกันอะเนาะไม่เจอหน้าเจอหน้ากันอย่างเงี้ย

แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เจมุ่งมั่นกับการแบบเตะบอลเตะบอล
พัฒนาฝีมือกันต่อไปนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ